นะ ยังมีอีกไหมลักษณะเนี่ยผมก็มีอยู่ในในในโพสต์ผมที่เอารูป ให้ดูนะครับ อ่า
มีภาพมีฟงมีไฟการตกแต่งเหมือนกัน

เป็นหนึ่งในสถานบันเทิงของทางคนจีนเขาใช่ไหมคือ
คือสถานบริการแบบนี้ต้องเข้าใจว่าคนจีนนิยม

นิยมฮะนิยมแตกตั้งไฟแบบนี้ นะครับอืม
สังเกตไหมว่ามีไฟรอบห้องนะครับ
มีเขียงนะครับมียาเนี่ยเป็นหลอดหลอดเป็นแถวแถวนะครับ
ให้ซีดนะครับแล้วก็เป็นยังไงเมานะครับไอ้ไอ้
อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้การพัฒนาการของมันก่อน

เคทีวีเนี่ยที่นิยมเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันจะต้องมีสูตรอยู่

มันไม่ใช่ว่าอยู่อยู่หนึ่งจะต้องมีไฟนะครับ
มีโซฟงโซฟามีทีวีร้องเพลงนะครับ
เสร็จแล้วก็ต้องมีผู้หญิงเสร็จแล้วต้องมียา
เสร็จแล้วก็ต้องมีการพนัน
มันเป็นสูตรฮะ มันไม่มีใครหรอกครับ
คิดดูแล้วกันคุณภาคภูมิคุณเข้าไปร้องเพลงร้องคนเดียวไหม

คือคาราโอเกะทั่วไปก็ต้องมีคนที่เป็นพนักงานผู้หญิง

ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยผมถามคุณดูว่า
ผู้หญิงเนี่ย เอ๊ะผู้หญิงไทยเนี่ยมันจะร้องเพลงจีนนะ

ถูกต้องอันนี้ลูกค้าเขาจีนร้อยเปอร์เซ็นต์

ไม่มีไทยไทยอาจจะ ตามไปเป็นเพื่อน

คนบริการต้องเป็นคนจีน
และถ้าอย่างนี้เจ้าของต้องจีนไหม

ตู้ห่าวจีนไหม อาอาจ่ายเนี่ยจีนไหม แต่ประเด็นส อาจีนฮะ อืม
คัญเนี่ยผมพูดถึงด้านด้านของสถานที่แล้วนะครับสถานที่อย่างนี้
อย่าแปลกใจ
ที่หมาเกานี่โอ้โห

ชื่ออะไรสารพันอย่างเนี่ยที่หมาเก้าเนี่ยเยอะแยะแต่คุณต้องเข้าใจคำว่า
ประเทศไทยเนี่ยปริมาณมาก

เป็นตัวเลขที่ทางตมรับรู้
คือสามล้านคน

คุณภาคภูมิครับ พันสี่ร้อย ล้านคนของคนจีนเนี่ย
ที่ประเทศจีนเนี่ย ไอ้จำนวนมาสามล้านคนเนี่ยน้อยนะ ถ้าตีซะว่าถ้า
ก็มีทั้งที่มาทำงานจริง อ่ามา มาอยู่ อันนี้น่าจะสักกี่เปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง บริสุทธิ์ สุจริต อ่าอันนี้ถ้าเกิดผมเดาเอาอย่างนี้แล้วกันนะในสามล้านคนเนี่ยนะเอาเป็นว่า คุณคุณคุณ
คุณว่าคุณว่าสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของสามล้านเอาไหม
ที่เป็นคนที่ไม่ดีแล้วกันเป็นจีนเทาแล้วกัน
ถ้าสามล้านมีจีนเทาสักเท่าไหร่

หมื่นเพราะฉะนั้นสามหมื่นตรงนี้เนี่ย

มียาเสพติดมีผู้หญิงมีบ่อน

ไม่งั้นเราตั้งชื่อเขาว่าเทาอะ

เพียงแต่ว่าเขามาใช้สถานที่ใช้ตึกรามบ้านช่องใช้อาคารของเรา

ที่แอร์พอร์ตสถานีแอร์พอร์ตลิงก์ที่ที่รามก็มี

มีที่ตามย่านนิคมอุตสาหกรรมต่างไม่ว่าที่บ่อวินก็มี
พัทยาก็มี

ไม่ใช่ว่าไปตามจับจิ้งหลิงเสร็จแล้วก็เอามาเจอไดมอนด์

ทางตำรวจก็ต้องเข้มงวดหน่อยนึงนะครับต้องไป
ไม่มีวันปิดคือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง

เพราะรับแต่ลูกค้าจีนพนักงานจีน

มันมีที่หนึ่งเอาอ่างไปใส่ด้วย

แล้วเป็นอาบอบนวดบวกกันอันนี้สุดยอดนะ มีอาบอบนวดมีอ่างด้วย
ไม่ใช่ที่เมรีนี้ใช่ไหม เป็นที่อื่น ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่อื่นเพราะเมรีอาบอบนวดเนี่ยเขาเดิมเนี่ยเขาเป็นอาบอบนวดอยู่แล้ว
คือเมรีเนี่ย มันเป็นดั้งเดิมมันเก่าแก่มากแล้วใช่ไหม
ซึ่งเขาเขาไม่ได้ทำอาบอบนวดแล้ว อ่าคนอายุหกสิบกว่าเนี่ย
คงจะรู้จักดีเมลีบีวาฮูหยินในสมัยนั้นน่ะ
คือถนนเพชรบุรีเนี่ยเป็นต้นตำรับของอาบอบนวดนะครับ
สถานที่ต่างเหล่านี้เนี่ยผู้ชายอายุหกสิบขึ้นไป
รู้จักหมดน่ะนะเพชรบุรีมีอะไรมีชื่อบีวาบีวาฮูหยินเมลี
ซึ่งพวกนี้เก่าตกยุคตกสมัยไปนะครับสถานที่ซุดโทรมไป
หาคนทำงานไม่ได้ไม่มีใครมาทำงานเพราะการทำอาบอบนวดเนี่ย
มันไม่ใช่อยู่อยู่จะไปทำนะฮะสถานที่มีอ่า
มันก็ต้องมีผู้หญิง ดังนั้นเมรีเนี่ยร่วงโรยไป
เปรียบเสมือนกับคนแก่อายุหกเจ็ดสิบแล้วดังนั้นถ้าเกิดจะเข้ามาทำ
ครับ นะเขามีกี่ห้องประมาณสักเจ็ดแปดห้องสิบห้องอะนะ
สองคุณคิดดูแล้วกันครับนะรับแต่ลูกค้าจีน
ซึ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหหาไม่ยาก ครับ นะสามคุณมีพนักงานบริการหน่อย
แต่ปัญหาสำคัญก็คือมันมีเรื่องยา เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง